ระดีกว่านะคะต้องบอกว่าเป็นพ่อพระตัวจริงนะคะสำหรับพี่บินบรือฤทธิ์
ล่าสุดนะคะไปช่วยอดีตพระเอกชื่อดังพี่พลพลาพรนะคะตอนนั้นดังมากจริง
เป็นพระเอกดาวพระศุกร์ยุคกับพี่ตุ๋ยมลดีคุณผู้ชม

แล้วก็ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าคุณพลเนี่ยดังจริงนะคะ
แล้วก็มีพี่ชายเป็นพระเอกเหมือนกันนะคะ

โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยค่ะ
พี่พลอาพลเนี่ยนะคะประสบปฏิเหตุล้มในบ้านค่ะ

ซึ่งก่อนหน้านี้ภรรยาก็จากไปเลิกลากันไปนะคะ
ก็อาตึงพี่ชายนี่แหละค่ะเข้ามาดูแลแทนค่ะ

แล้วก็เล่าให้ฟังเนี่ยอัดคลิปเล่าให้ฟังเลยยาวมาก
พี่บินเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นอาตึงนี่แหละ
โทรมาบอกว่าบินไปช่วยอาพลหน่อย
จันทบุรีคนเดียวนอนป่วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยค่ะคือพี่บินจะไม่รับ

พี่บินแกสร้างบ้านชื่อว่าบ้านสุขสุดท้าย
อยู่จังหวัดนนทบุรีคอยช่วยเหลือคนแก่ที่เป็นผู้ป่วยเนี่ย

แต่ว่าจะมีกฎอย่างหนึ่งว่าถ้ามีญาติจะไม่จะไม่รับ
ไม่อยากไปพลากคุณญาติเขาออกมา

ผมน่ะไปเยี่ยมได้นะแต่ว่าถ้าจะให้เอามารักษาที่บ้านสุขสุดท้ายเนี่ย

พอถัดจากมาวันนั้นอีกแค่วันเดียว

ภรรยาของอาตึงที่เป็นพี่ชายของพี่พลเนี่ยค่ะ

ใช่เนี่ยค่ะคือเสียคือเสียก็เท่ากับว่าเหมือนมาสั่งเสีย

ตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะไปช่วยอาพลพลาพรนะคะ
แล้วก็สภาพที่เห็นก็คือนอนป่วยติดเตียงแบบนี้
เหลือขึ้นมานะคะแล้วก็คือแบบเห็นน้ำใจด้วยค่ะ

พร้อมที่อยู่กับผมนะ แล้วที่ว่าสุดสุดท้ายเนี่ยพี่พลไม่ต้องกลัว

เป็นการช่วยเหลือแล้วก็ตอนเมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยค่ะคุณอาร้องไห้ด้วย
นะคะก็สำหรับใครที่อยากไปเยี่ยมคุณอานะคะก็ไปกันได้ที่บ้านสุขสุดท้ายนะคะ
แต่ว่าก็ป้องกันโควิดนิดนึงนะคะอยู่จังหวัดนทบุรีหรือว่าติดต่อพี่ท็อปพี่ไทยได้เลยนะคะ